คุณผู้ชมคะในที่สุดสามารถจับตัวได้แล้วนะคะ
ลูกวัยหกสิบหกปีที่ใช้ปืนรัวยิงใส่อกพ่อแปดนัดจนเสียชีวิตค่ะ
ที่จับได้เมื่อวานนี้ตอนประมาณสักห้าทุ่ม
ก่อเหตุที่สงขลาหนีไปอยู่ที่นครศรีธรรมราช
วันนี้ตำรวจบอกแล้วนะคะว่าเขาเปิดปากสารภาพแล้วว่า
เพราะอะไรถึงได้ตัดสินใจลั่นไกลใส่พ่อแปดนัดซ้อนขนาดนั้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจจู่โจมเข้าจับกุมนายเสรีอายุ หกสิบ ปี
ผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ กระหน่ำยิงนายพิษอายุ แปดสิบแปด ปี

เสียชีวิตที่บ้านพักในตำบลคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ขณะซ่อนตัวที่บังกะโลแห่งหนึ่งที่ตำบลสาวเผาอำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยตำรวจแกะรอยจนพบรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาจอดอยู่
จึงกระจายกำลังเข้าปิดล้อมจับกลุ่ม
โดยจากการตรวจค้นพบเพียงกระเป๋าสัมภาระของผู้ต้องหา
เมื่อนำนายเสรีเข้าไปตรวจค้นใต้เบาะรถจักรยานยนต์

ก่อนควบคุมตัวไปดำเนินคดีที่สภ.หาดใหญ่พื้นที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนนายเสรีรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
ส่วนปมสังหารมาจากความแค้นสะสมที่พ่อไม่รัก
และน้อยใจที่พ่อแบ่งสมบัติให้พี่น้องทุกคนยกเว้นเขา
อีกทั้งโทษว่าพ่อเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ตรอมใจตาย

ตัดสินใจไปซื้ออาวุธปืนเพื่อเตรียมก่อเหตุ

และเมื่อกลับมาถึงบ้านพยายามที่จะเปิดประตู

จึงเกิดอารมณ์ชั่ววูบชักปืนกระหน่ำยิงพ่อจนเสียชีวิต
ก่อนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีข้ามจังหวัด
จากนั้นโทรศัพท์บอกภรรยาให้เก็บข้าวของหนีไปอยู่ด้วยกัน
เมื่อตำรวจนำตัวภรรยามาสอบสวนจึงรู้ความเคลื่อนไหว

โดยคำให้การของเขาทำให้ตำรวจสะเทือนใจ
เมื่อคืนก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจนะครับ
ผมก็คุยกับ ผู้ต้องหานะครับที่โดนจับ
นะครับ สักคำไม่ไม่ได้ยินว่าเขาเรียกว่าพ่อนะครับไม่ได้ยิน
เรียกแต่ว่าเขาเขานะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องสะเทือนใจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ร่วมกันจับ
เขามีโลกส่วนตัวนะครับและเก็บกฎนะครับ
แล้วก็เมื่อเรียกพ่อซึ่งอายุเยอะ
เคลื่อนตัวช้าได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างอะไรประมาณนี้
ครับแล้วก็ก็เลยชักอาวุธปืนที่พกติดตัวอยู่

ก็ให้การรับสาภาพด้วยความสมัครใจ
ว่าเป็นคนใช้อาวุธปืนยิงพ่อของตัวเองจริงนะ

ส่วนกระสุนปืนซื้อเตรียมไว้กว่า ห้าสิบ นัด
หลังจากถูกจับกุมนายเสรีไม่มีท่าทีสำนึกผิด

ขณะที่ผู้ต้องหาปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เจ้าหน้าที่เตรียมตัวฝากขังต่อสารจังหวัดสงขลา

นฤทธิ์บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน